เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูผู้หญิงคนนี้อายุ๕๐
คือบางคนมีความเชื่อ

จะไปดูน้ำฉีดกระจกดูอะไรแบบนี้ตรวจสอบ
เจอพี่งูฮะพี่งูอยู่ในห้องเครื่อง
เออนะครับ กู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพมงคลธรรมนะครับ
ช่วยกันจับงูเหลือมที่เข้าไปซุกอยู่ในแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงรถเก๋งนะครับ
ทะเบียน กไก่ททงหกสองศูนย์พิษณุโลกของนางสาวบังออนแจ่มรอดอายุห้าสิบเจ็ดปี
บ้านเลขที่ เก้าสิบหก ถนนศรีหราชเดโชชัยตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกครับ
คือต้องลื้อแผ่นไอ้กันความร้อนออกมาเลยแหละนะฮะแล้วก็เอาตัวงูมันออกมานะครับ
เป็นลูกงูเหลือมครับตัวยาวประมาณเมตรกว่าพี่บังออนเขาเล่าแบบนี้บอกว่า
ก่อนจะเจอเนี่ยนะก็สตาร์ทเครื่องยนต์คือจะอุ่นเครื่องจะชาร์จแบตเตอรี่
เพราะว่าแบตเตอรี่เธออาจจะอ่อนนะนะก็มีความเชื่อว่าต้องจอดทำแบบนี้
แล้วก็จอดเพราะว่าจอดทิ้งไว้หลายวันแล้วด้วยพอเปิดฝากระโปรง
คราวนี้จะอยากจะตรวจดูน้ำฉีดกระจกน้ำในหม้อน้ำอันนี้อันนี้ดีนะเช็ครถนะครับ
ไปเจองูเนี่ยเลื้อยเข้ามาในห้องเครื่องครับก็เลยรีบปิดฝากระโปรงเพราะทำอะไรไม่ถูก
กู้ภัยพี่มาเถอะหนูทำไม่ได้นะฮะคาดว่าไอ้ลูกงูเหลือมตัวนี้คุณผู้ชมครับ
น่าจะเลื้อยหนีฝนมานะครับเพราะฝนตกหนักมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็หนีน้ำท่วมขังไปอยู่ตามป่ารก
ข้างทางตามบ้านนี่แหละฮะแต่ความเชื่อของเธอเนี่ยผมอ่านไปแล้วนะป้ายทะเบียนกับบ้านเลขที่นะ
เธอบอกว่างูมันน่าจะมาให้โชค จะเอาทะเบียนรถเลขที่บ้านไปเสี่ยงโชค สิบหก เมษายนนี้แหละจ้ะ
นะครับเพราะว่าเธอบอกว่าตั้งแต่อยู่บ้านหลังนี้มานะก๊อฟปุ้ยคุณผู้ชมครับ ค่ะ
งูไม่เคยเข้าบ้าน ถ้ามาคราวนี้สงสัยจะให้โชค ไอ้ ปุ้ยจดไม่ทันเออจด ไม่ทันเหลือมามองพี่เนี่ย เหรอ เหรอ อ๋อ ปุ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูสคริปต์พี่ อ่าโอ เค อ่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราแอบเอาไปทิ้งไว้ก่อน